เรื่องของเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นภายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะครับ

คุณผู้ชมคราวนี้มากันแบบขี่มอเตอร์ไซค์มานะ
แล้วพอมาเจออริเอาปืนมาไงขู่ทุบรถด้วย

โอ้โหนี่ขนาดต้นไม้มันบังนะ
ใช่ค่ะในกระบะเนี่ยคงมีคู่อริอยู่แหละ
เพราะว่าฝั่งนั้นเนี่ยเขามากันขี่มอเตอร์ไซค์

คุณผู้ชมขู่ทุบรถแบบนี้แล้วคนที่มาใช้บริการปั๊มน้ำมันเนี่ย
ทีนี้ในรถกระบะเมื่อกี้ฝ่ายคู่อรินั่งกันอยู่ข้างในใช่ไหม
เขาก็ตกใจเหมือนกันแล้วคุยกับเยาวชนชาย
หนึ่งในกลุ่มที่มาหาเรื่องเขาถือปืนเดินไปพยายามจะหาเรื่องคนในรถกระบะ

คือล้อมหน้าล้อมหลังรถคันนี้พยายามจะดึงประตูกระชาก
ประตูเปิดให้คนที่ทั้งขับและคนที่นั่งในรถกระบะออกมานะคุณฮะ
ใช่ค่ะแล้วฝั่งคนขับกระบะก็ต้องเร่งเครื่องพยายามจะหนีแหละ
เหตุการณ์นั้นดูเวลาในกล้องวงจรปิดเท่าไหร่คะหกโมงครึ่ง
หกโมงครึ่ง เออวันที่ ยี่สิบสาม ใช่ไหม ในกล้องวงจรปิดระบุเอาไว้แบบนี้นะคะ ใช่ฮะ ยี่สิบสาม
ตุลานะ วันอาทิตย์ ใช่ คือนักข่าวของเราเนี่ยค่ะ
ก็ลงพื้นที่ไปที่ปั๊มนี้เลยไปถามพนักงาน ร้านอาหาร
อยู่ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุเขาก็เล่าให้ฟังได้ยินเสียงคนกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด
แล้วมองไปเห็นวัยรุ่นสองกลุ่มทะเลาะกันค่ะแล้วคนอื่นๆน่ะต้องหลบอยู่หลังร้านเลยนะ เห็นเขาทะเลาะกันก็วิ่งมาแป๊บนึงแล้วพวกหนูก็กลัว
น้องก็วิ่งเข้าไปที่หลังบ้านนะคะก็ไม่กล้าออกมาเลยค่ะ ไม่มีเสียงปืนค่ะ มีเสียงปืนเสียงอะไรไหมครับ ไม่มีเสียงปืนมีแต่การทำร้ายกัน ใช่ค่ะ นี่อันนี้คือพนักงานร้านอาหารคือเขาบอกว่าไม่ได้ยินเสียงปืนนะคะ

รองผู้กำกับสืบสวนที่สภ.พลเนี่ยพร้อมกับชุดสืบสวน
ก็นำกำลังไปจับกลุ่มหนึ่งในเยาวชนที่ก่อเหตุ
ก็คือคนที่พกปืนล่ะค่ะอายุสิบเจ็ดปีนี่ครับ
ไปจับได้ที่ห้องเช่าแห่งหนึ่ง

ครับ แล้วตรวจในห้องเช่านะเจอปืนสั้นไทยประดิษฐ์
ซ่อนอยู่ใต้เตียงนอนค่ะเจอมอเตอร์ไซค์ที่ใช้ในการก่อเหตุ
แล้วพอจับได้หนึ่งคนใช่ไหม
ก็ต้องมีการขยายผลต่อไปตามจับกลุ่มพักพวกที่เหลือได้อีกสามคน

ยังมีอีกสองคนค่ะอยู่ระหว่างการตามตัวอยู่
เดี๋ยวดูจังหวะที่ตำรวจไปตรวจค้นห้องหน่อยนะคะ
นี่เท่ากับจับวัยสิบเจ็ดคนนี้ได้ก่อนหนึ่งคน
แล้วก็จับเพื่อนเขาได้อีกสามรวมเป็นสี่
แต่เมื่อกี้ที่ดิฉันเล่าว่าคนมาก่อเหตุมีทั้งหมดหกคน
ตอนนี้ก็ยังหนีอยู่อีกสองนะคะ

เขาก็รับสารภาพแล้วว่าเคยมีเรื่อง
ทะเลาะกันกับฝ่ายอริที่นั่งรถกระบะมาก่อน
พอมาเจอกันรอบนี้นะไฟมันก็คุมันก็ปะทุขึ้น

เบื้องต้นก็แจ้งข้อหาเรื่องมีอาวุธปืน

ทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวโดยการขู่เข็น

ใช้รถไม่ได้จดทะเบียนรถไม่มีแผ่นป้ายทะเบียน
ดิฉันอ่านข้อหาเหนื่อยเลยค่ะคุณผู้ชม
อีกข้อหาหนึ่งก็คือขี่มอเตอร์ไซค์โดยไม่สวมหมวกกัน น็อกด้วยนะคะ ครับครับ